ผู้ชายคนหนึ่งเหมือนเขาเมามาแล้วเขาถูกแก้วบาดที่เท้า
เพื่อนก็พาไปหาคุณหมอไปทำแผลระหว่างนั้น
ระหว่างรอซักประวัติรอทำแผลควบคุมตัวเองไม่ได้
ไม่ยอมให้รักษาไม่ยอมให้ซักประวัตินะฮะ
เพื่อนที่พาไปด้วยไม่รู้จะทำยังไง
ขอถีบสักทีแล้วกัน ไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยครับ
มึงถ่ายเลย จับไว้ มึงถ่ายเลย ที่พยาบาลถ่ายเลยถ่ายเลยค่ะ ไม่ได้กลัวกูไม่ได้เป็นไร ถ่ายเลย ผมถ่ายไว้อยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัวครับ ทำลายข้าวของเลยโรงพยาบาลนะครับ ตรงไหนไหนหลักฐานหลักฐานเอาหาหลักฐานมา เขามีกล้องอยู่ไม่ต้อง
คุณดูด้วยเนี่ยเนี่ยที่ติดอะไรเนี่ย เอากันตัวไปเลยกดเยี่ยวกดเยี่ยวค่ะกดเยี่ยวเลยกดเยี่ยวเลยพี่กดเยี่ยวหน่อย กดเยี่ยวหน่อย สงสารเพื่อนผู้หญิงที่มาด้วย
ควบคุมตัวเองไม่ได้ยังแบบ
เอาตรวจเลยตรวจเลยไหนหลักฐานทำอะไรอะไรแบบนี้นะฮะ
เพื่อนบอกนี่นี่เดี๋ยวเพื่อน เป็นอะไรนะฮะ นี่ถีบสักทีหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงพยาบาลที่พัทยาจังหวัดชนบุรีครับ
คนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ก็เป็นกู้ภัย
เขาบอกว่าคนไข้ผู้ชายคนนี้น่าจะเมามาแหละฮะถูกเศษแก้วบาดที่เท้า

ขณะที่รอซักประวัติคนไข้อยู่ผู้ชายคนนี้ก็โวยวาย
บอกว่าไม่ยอมให้รักษาไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วอะไรอย่างนี้

เถียงกับเพื่อนผู้หญิงที่มาด้วยดังสนั่น
ก่อนที่พยาบาลจะโทรตามรบพอมาช่วยให้เอาคนไข้คนนี้ออกไป
พอรอปภมาถึงคนไข้ผู้ชายคนนี้ก็ยังโวยวายใส่

เพื่อนที่มาด้วยนะยกมือขอโทษปลกอยู่แบบนี้
พี่หนูขอโทษนะคะอะไรห้ามแบบนี้
คือพยายามห้ามแล้วแต่เพื่อนก็ไม่หยุดนะครับ
สุดท้ายเนี่ยฮะทางพยาบาลเองก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยมาระงับเหตุนะครับ
ต่อมากลุ่มเพื่อนของคนไข้เดินทางมา
ชี้แจงให้กับตำรวจกับทางโรงพยาบาล
ฟังบอกว่าชายคนนี้เขาดื่มสุรามากเกินไป

ถ้าเกิดมีอะไรเสียหายยินดีจะชดใช้ให้ทั้งหมดครับ
ทางโรงพยาบาลเองก็ได้ไปแจ้งความไว้แล้วเป็นหลักฐานไว้ก่อนนะฮะ
แต่ว่าถึงแม้เหตุการณ์นี้จะไม่ได้มีอะไรเสียหายก็ตามที

เวลาเข้าไปก็ต้องสงบสติอารมณ์ด้วย
ถ้าเกิดว่ามีอาการเมาต้องเอาคนที่

แล้วก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทีมแพทย์ที่ให้การรักษาพวกคุณด้วยนะครับ
ผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดเขาสั่งเมาแล้วกลับมาย้อนดูคลิป
คงจะมีสติขึ้นมา

เวลาเริ่มเมาให้ดูอีก ให้ดูอีก